มาดูข่าวน่ารักของพลอยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวนี้มีความน่ารักของเด็กในวงการบันเทิงมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมเราเห็นเขาตั้งแต่คลอด
เราเห็นเขาตั้งแต่วัยเรียนรู้วัยกำลังสน

ล่าสุดนะน้องหนูแต่ละคนเนี่ยนะ
เขาได้รับรางวัลการันตีจากโรงเรียนมาด้วย

ไปกันที่บ้านแรกเริ่มกันที่น้องไทก้า
โตแล้วเราเห็นเขาตั้งแต่แรกคลอดคุณผู้ชมค่ะ

คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาดีใจจนน้ำตาไหลเลยนะ
ใช่น้องเขินคือในคลิปเนี่ยรู้เลยว่า

ไทก้าก็ยืนหมุนไปเรื่อยคือไม่รู้ว่าจะเอามือไปไว้ตรงไหน
ยังไงเป็นธรรมดาของเด็กและ
ทีที่ได้รับใบประกาศนียบัตรก็มีอาการเขินอายแบบที่เราเห็นกันเนี่ยแหละนะคะน่ารักมากแล้วก็ยินดีด้วยนะลูกนะ
ไปต่อกันที่อีกบ้านหนึ่งนี่ก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะน้องโปรด หนุ่มหล่อ ลูกชายของแม่เป้ยปานวาดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วชุดเขาน่ารักมากเป็นชุดนักเรียนโรงเรียนอังกฤษคุณผู้ชมใส่หมวกหล่อมาเลยเพราะว่าน้องโปรดเนี่ยเขาได้รางวัลใหญ่ของโรงเรียนแม่เป้ยเนี่ยโพสต์บอกด้วยความภาคภูมิใจไปเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่ไม่เคยคาดหวังหรือกดดันพี่โปรดเลยว่าจะต้องเป็นเด็กที่เก่งหรือต้องได้รับรางวัลอะไรแม่แค่อยากให้ลูกมีความสุขและสนุก
กับชีวิตในวัยเรียนมากที่สุดแต่นี่มันเกินความคาดหมายไง หล่อ มากแล้วก็ เก่งด้วยนะ คะ แต่วิธีการเลี้ยงดูของแม่เป้ยเนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกดี ใช่ไหม ไม่กดดันลูก อ่า หล่อ นะลูก เนาะโอ้เก่ง ด้วย smart มาก โอ้ เก่ง อืม เออ ใช่ อืม
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งตัวจิ๋วที่เก่งมากอีกหนึ่งคนน้องมายูคุณผู้ชม
ลูกสาวของแม่เมปฏิดาและพ่อหนุ่มกัญชัยโรงเรียนเดียวกันเลย
สาวแล้วเนาะ ใช่ค่ะแต่งตัวมาอย่างเท่น้องได้รับรางวัลอะไรรู้ไหม
นางชอบวาดรูปไงไปเคยสัมภาษณ์ที่กองถ่ายนางวาดรูปให้พี่ในกองถ่าย
เขาเลยกำลงกำไรแบบร้อยแบบนางศิลปะ ใช่ค่ะในอนาคตอาจจะเป็นศิลปินได้ไม่ยากนะคุณผู้ชมนะ
งานนี้นะแม่เมย์ถึงขั้นบอกเลยว่าทุกคนในครอบครัวเนี่ยภูมิใจในตัวน้องมายูมาก
และเราเองก็เชื่อว่าพี่ป้านาอารวมถึงเราสามคนนะ
ติดตามความน่ารักของน้องมาตลอดก็ยินดีกับรางวัลใหญ่ในวัยเรียนของน้องทุกคนด้วยนะคะ
เฝ้าดูน้องตั้งแต่แรกคลอดตั้งแต่น้ำหนักน้อย
จนถึงวันนี้เข้าโรงเรียนแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีความเก่งกันนะ

เขาเรียกว่าดูพัฒนาการของทายาทคนบันเทิง
หน้าจอจนแบบวันหนึ่งเนี่ยเหมือนลูกหลานเราจริงแหละ

เห็นแล้วมันปลื้มใจไงโอ้นะคะ

ถึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดแต่ว่าปลื้มใจแทนไปแล้วจ้า